ก็ต้องบอกว่าอย่างที่เรานำเสนอไปเมื่อวาน
เสียงมันดังสนั่นหวั่นไหวจริง
แล้วเสียงที่ดังที่บางคนเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเป็นเสียงเหมือนกับระเบิด
มันทำให้เนี่ยค่ะ สุนัขตัวหนึ่งค่ะที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยตกใจ แล้วมันก็ตายค่ะคุณผู้ชมค่ะ ฮะ
แล้วเป็นสุนัขที่ เป็นที่รักของครอบครัวด้วย
เจ้าของเนี่ยเขาเรียกมันว่าเจ้าคิงคองนะคะถึงกับเสียใจนะคะวันนี้เนี่ยก็จัดงานให้กับมันนะคะเป็นการอาลัยมัน
เนี่ยค่ะ บ้านของคุณวาสุกรีกับคุณไพรินด้วงกำเนิดนะคะก็บ้านนี้ก็จะขายหอยดองปลาหมึกแห้งนะคะ
ซึ่งบ้านเขาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะคะผนังร้าวกระจกโคมไฟแตก
แล้วเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นค่ะเจ้าคิงคองเป็นสุนัขเพศผู้พันธุ์อเมริกันบูลลี่อายุหนึ่งปี นะคะ ครับ
ก็มันก็ตกใจเสียงระเบิดจนช็อกตายด้วย คือพวกสุนัขเนี่ยมันจะตกใจอย่างเวลาปีใหม่จุดประทงประทัดหรือว่าจุดพลุเนี่ย อืม อ่ายิงปืน
คุณวาสุกรีเนี่ยยังเล่าให้ฟังบอกรักมันมากเลยเหมือนลูก

ตอนนี้ทั้งเขาและภรรยาก็เสียใจมากนะคะ
ส่วนความเสียหายทั้งในบ้านนะคะแล้วก็วัตถุดิบ
หอยและปลาหมึกรวมแล้วก็เกือบสองแสนบาท

รับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
หมาตัวนี้อยู่ในกรงอยู่ในกรงคือว่าให้กินข้าวในกรงเสร็จ
ช่วงระเบิดนะกระจกแตก

เกมเข็มตู้ทรงตู้เซฟของมีค่าเราออกมาเสร็จ
ก็ไม่ได้ไม่ได้มาดูที่มาทำอะไรเรียบร้อยเสร็จ
มาช่วงมาสักบ่ายสามถึงได้รู้ว่ามันนอนตายแล้ว

โหพี่มันมันมันเหมือนเสียของที่เรารักมากๆอะพี่ลองคิดดูว่าแค่ไหนอะ
น้ำตาไหลนิดนะพี่น้ำตาไม่ได้ไหลออกง่ายนะ